ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินก็ยังภูมิใจนะครับ
เพราะว่านี่คือการเชียร์ไทยที่เกิดขึ้นในรอบสองสามปีที่ผ่านมา
เชียร์ด้วยความสนุกครับถึงแม้จะแพ้จะเสมอหรือว่าชนะนะครับ
จะมีคราบน้ำตาของนักเตะตลอดเพราะว่าเขาวิ่งสู้ด้วยหัวใจนะครับก็
เชิดชูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทัพนักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ทีมชาติไทยถึงแม้จะไปไม่ถึงฝันแต่ว่าเราสู้เต็มที่
แล้วก็สุดท้ายตกรอบด้วยกฎมินิลีกครับ
เกมนัดสุดท้ายไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแข่งพร้อมกันทั้งสองคู่
ไทยเจอกับเกาหลีเหนือขณะที่ญี่ปุ่นเจอกับซาวดีอาราเบียนะครับ
ลุ้นเข้ารอบเป็นที่สองทั้งสามทีมซาอุไทยและเกาหลีเหนือครับ
มีทีมละหนึ่งคะแนนเท่ากัน ไทยเปลี่ยนสามตำแหน่งนะครับ
ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรสหรัฐกัญญโรธแล้วก็นัทธุสวัสดิโยธา
ลงเป็นตัวจริงครับขณะที่เกาหลีเหนือมีแปดคนที่เสมอไทยในรอบคัดเลือก
พวกเขาขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ในช่วง สิบแปด นาทีแรก
แล้วบทไทยตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ได้จากลูกโหม่งของคิมยองอิล
จากนั้นไทยบุกขึ้นมาตรงนี้ครับพีรพัฒน์หักเข้ามาโอ้โหมีโชค
แล้วไปเข้าทางตรงกลาง นฤบดินเติมมาต้องชื่นชมนะครับ
ไม่ยอมแพ้แล้ววิ่งมาจนสุดเลยครับก่อนจะยิงเข้าไป
สับขาดึงหล่อนะครับแล้วเปิด ฉลับแนวรับครับ
จากนั้นไทยก็พยายามสู้ได้ดีนะครับแต่สมาธิมาเสียในช่วงท้ายของครึ่งแรกครับ
โจมตีลูกกลางอากาศก่อนจะจบที่ยุนอิวกวางครับยิงเข้าไป

บุกขึ้นมาทำได้ดีขึ้นแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าเลยครับ
นอกกรอบเขตโทษของชาทิพย์สงกระสิน

อันแต่ซองผู้สาประตูของเกาหลีเหนือในพุ่งผิดทาง

ไทยยังไม่เข้ารอบต้องชนะนะครับต้องชนะเท่านั้น

สุดท้ายก็เล่นเอาเกาหลีเหนือที่แข็งแรงแข็งแกร่งกว่าเนี่ยเป่าปากเหมือนกันครับ
เสมอ สองสอง ครับทำให้ไทยมีเพียงแค่สองคะแนนแล้วก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบ
เดี๋ยวไปดูอธิบายว่าตกรอบเพราะกฎมณีลีกเป็นอย่างไรนะครับ

ในชุดสีขาวเจอกับ ทางญี่ปุ่นนะครับ
ก็เป็นว่า ซาอุนั้นแพ้ญี่ปุ่นไปหนึ่งต่อ

จากลูกยิงไกลของเรียวตะโอชิมะนาที สามสิบสอง
และยูซูเกะอิเดกูจินาทีห้าสิบ
สามครับ สองศูนย์นะครับนี่คือลูกที่สอง
ขณะที่ซาอุได้จุดโทษครับ
ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองจากอดุลลาบาดูนาทีห้าสิบ

และประตูได้เสียเท่ากับเกาหลีเหนือ
ต้องตัดสินด้วยกฎมินิลีกนะครับ
สังเกตว่าจบเกมคู่ระหว่างไทยกับเกาหลีเหนือนั้น
เกาหลีเหนือก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองเข้ารอบหรือเปล่า

ที่เกาหลีเหนือนั้นจบที่สองของกลุ่มนะครับ
แต้มเท่ากับซาวดีอาราเบียแล้วก็ไทย
แล้วก็ได้ห้าเสียหกเท่ากับทางซาอุดีอาราเบียนะครับ
รวมถึงเรื่องราวของประตูที่ตัดออกมานะครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องนับเรื่องของกฎมินิลีกนะครับ
ตัดผลงานของทีมที่ไม่เกี่ยวข้องออก
ภาษาของทีมที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการลุ้นเข้ารอบของทั้งสามทีม
ก็ทำให้มีสองแต้มเท่ากันนะครับ

ประตูได้เสียก็ยังเท่ากันอีกนะครับ
ต้องนับประตูจำนวนที่ยิงได้นะครับ
ซึ่งทางเกาหลีเหนือยิงได้มากสุดห้าลูก

ก็ทำให้เกาหลีเหนือนั้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย

ทีมชาติไทยก็ขอโทษแฟนบอลนะครับ
ที่ไม่สามารถไปได้ถึงฝัน
ในการเข้ารอบสุดท้ายโอลิปิกเกมที่บราซิล
แต่เชื่อว่าทุกคนภูมิใจที่เห็นนักเตะไทยสู้แบบนี้ครับ
ก็รู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถที่จะพาทีมชาติไทย
แต่ ในเกมการแข่งขันในสามเกมนี้นะครับ
ทุกคนคงเห็นแล้วว่าทีมชาติไทยสู้
แล้วก็ ไม่ได้กลัว ทุกทีม
วันนี้เราเห็นว่าถ้าเราจะมาระดับเอเชีย
ทุกคนต้องแข็งแกร่งกว่านี้
ทุกทีมญี่ปุ่นเกาหลี ยกเว้นซาอุนะครับ
ซึ่งความแข็งแกร่งเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย ยี่สิบสาม คนเขาเท่ากันหมด

ซาอุ ทีมอาหรับเราไม่กลัว
เกาหลีเหนือเราก็ไม่กลัว
วันนี้เราห่างตามหลังอยู่แค่ญี่ปุ่น

พร้อมกับขอโทษแฟนบอลที่ทำให้ผิดหวังครับ

แล้วก็บอกว่าพ่อไม่ต้องขอโทษแม่
ไปต่อไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่า

ขอบคุณที่ทำทีมให้ได้ดูสนุกครับ

ที่ให้โอกาสได้เป็นกัปตันทีม

กำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกคน
โดยนักเตะทีมชาติไทยนั้นจะเดินทางถึงประเทศไทย
เวลาหกโมงห้าสิบห้าของวันศุกร์ที่ยี่สิบสองมกราคม
นะครับใครที่ว่างอยากจะไปรับให้กำลังใจนักเตะ
ทีมชาติไทยก็ไปกันได้ในช่วงเช้าครับ